มันมีเหตุการณ์ที่รถขนแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย
แล้วก็ถูกตำรวจตมไล่สกัดจับ

แล้วก็มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ
นะคะล่าสุดเนี่ยตำรวจรู้เจ้าของคนก่อรถคันที่เกิดเหตุแล้วนะคะ

นี่ครับเหตุการณ์ ต่างด้าวครับรถขนต่างด้าวคว่ำหน้าโรงเรียนเชียงรักน้อยครับ
มีกี่คนข้างในมีกี่คน ออกมาเดี๋ยวมันระเบิด เดี๋ยวระเบิดหมด ออกมาให้หมดเลย
เดี๋ยวมันระเบิดอีกมีกี่คนทั้งหมดอะ เอ้าบอกแล้วไง ติดอยู่ในรถไหม มีใช่ไหม
ผู้หญิงแล้วทำไมมันถึงเกิดไฟลุกอะรถมันเกิดอุบัติเหตุหรือว่าไง
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมาบนถนนสายเอเชียขาเข้ากรุงเทพ
หน้าโรงเรียนเชียงรากน้อยอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
รถแวนขนาดเจ็ดที่นั่ง
ขนแรงงานชาวเมียนมา
ประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำแล้วไฟลุกไหม้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพ
มีผู้บาดเจ็บหกราย
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุสี่รายนะคะ
พลเมืองดีไปช่วยคนเจ็บให้หนีออกมาก่อนก่อนที่รถจะระเบิดนะคะ
ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
คือมีรายงานว่าก่อนเกิดอุบัติเหตุตำรวจตมนครสวรรค์ได้รับแจ้ง
ว่าจะมีรถขนแรงงานต่างด้าวสามคัน
เป็นรถตู้สองคันและรถแวนหนึ่งคันก็เลยมีการสกัดจับค่ะ
จับรถตู้ได้หนึ่งคันที่จังหวัดนครสวรรค์พร้อมแรงงานต่างด้าวและคนขับรวมแล้วสิบสองคน
จากนั้นไปจับรถตู้ได้อีกคันที่อำเภอบังปะอินพร้อมแรงงานต่างด้าว สิบสาม คน
และรถคันที่ประสบอุบัติเหตุขับหนีไปทางถนนสายเอเชียมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ
แต่สุดท้ายไปเกิดอุบัติเหตุนะคะเสียหลักหลุดโค้งที่บริเวณเชียงรากน้อย
ก็เลยมีคนเจ็บและคนเสียชีวิต เราเลยส่งคุณบอมอภิวัตนักข่าวของเรา
ตามความคืบหน้าคือลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุเลยค่ะ
หน้าโรงเรียนเชียงรากน้อยยังมีร่องรอยไฟไหม้มีคราบน้ำมันอยู่ทั่วถนนนะคะ
มีเศษรองเท้าเสื้อผ้าขี้เท่าที่ถูกไฟไหม้แล้วก็มีเศษซากรถที่อยู่ตรงนั้น
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาเพิ่มค่ะ นาทีที่รถแวนคันเกิดเหตุขับผ่านนี่นะคะ
ขับผ่านหน้าโรงเรียนอันนี้คือก่อนที่จะไปประสบอุบัติเหตุ
อีกมุมหนึ่งจะเห็นว่าตอนเกิดเหตุนะคะนอกจากจะมีเปลวเพลิงลุกไหม้ มีแรงงานรอดชีวิตวิ่งหนีเอาชีวิตรอดเนี่ยนะคะจากจุดที่เกิดเหตุนะคะ
นี่นะคะที่เราวงกลมเอาไว้ให้คือวิ่งหนีตาย ส่วนอีกมุมนึงจะเห็นว่าหลังเกิดเหตุแค่ไม่ถึงสิบนาที
รถกู้ภัยก็ เร่งเข้า พื้นที่เพื่อมาให้การช่วยเหลือ ตอน เด็กจะ ถามเอง
ทีนี้ค่ะเราได้คุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังว่ารถที่เกิดเหตุขับมาเร็วมาก
มาจากทางทางหลวงเอเชียแล้วก็มาถึงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นเกาะกลางสามเหลี่ยมอะค่ะมีหลุมอยู่ตรงกลาง
แหกโค้งตกลงไปแล้วกระเด้งขึ้นมาแล้วพลิกคว่ำเสียหลักบนถนนแล้วไฟลุกพลึบเลยนะคะ
ลองไปฟังเสียงคนที่เห็นเหตุการณ์ค่ะ หัวมันเชิดขึ้นแบบนี้เชิดมาขึ้นตรงนี้เชิดขึ้นมา
แล้วก็โดนไฟไหม้ อ่า บ่อยบ่อย ไฟไหม้เลย ตรงนี้เนี่ยอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยไหม เพราะอะไรอะฮะเพราะคนไม่ชินเส้นทางครับ คนไม่ชินเส้นทาง แหกโค้งมั่งอะไรมั่ง และอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าล่าสุดเนี่ยตำรวจ

ครอบครองรถเป็นชาวจังหวัดสุราชธานี

หรือแค่มีชื่อเป็นเจ้าของผู้ครอบครองรถเท่านั้น

มีหนึ่งคนอาการสาหัส

เข้าประเทศไทยทางช่องทางธรรมชาติ

ก็เลยแจ้งข้อหาหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมาย
แล้วก็ต้องมีการผลักดันกลับประเทศต้นทาง

สพพระอินราชาจังหวัดพระนคร

ตอนนี้มีการเข้มงวดกวดขัน
เรื่องของแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมาย

ผลประโยชน์อะไร ในส่วนนี้นะครับของสภ.พิชชาเองนะครับแล้วก็ข้อมูลของ ที่มีอยู่นะครับยังไม่พบนะครับว่าจะมีเรื่องการ

ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนนะคะ
หาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุอย่างละเอียด
คือจะต้องไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ว่ามีตำรวจหน่วยงานอื่น

มาก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเกิดเหตุหรือเปล่า